สถานการณ์ไฟป่านะคะที่ดอยสุเทพปุยเนี่ยคือดีขึ้นมากแล้ว
ดับไฟได้แล้วแต่ว่ายังคงต้องควบคุมให้อยู่ในวงจำกัด
ตอนนี้เชียงใหม่นะคะความคือมันแย่ที่สุดเลยเป็นอันดับหนึ่งของโลก
วันนี้นะ อืมวันนี้นะคะทำให้เนี่ยค่ะก็จะต้องมีการเฝ้าระวังตลอดเวลา
แต่ช่วงเวลาที่เฝ้าระวังเนี่ยเกิดเหตุการณ์กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยดับไฟป่า
เป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่ทำหน้าที่ขี่รถไปดูจุดต่างๆ

จากนี้เขาไปพบจดหมายลาตายตัดเพาะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน
ทำให้กลายเป็นปริศนาขึ้นมาในโลกโซเชียลมีเดีย
คนที่ผูกคอตายชื่อวนายสิงห์ทนนวลักษณะกูลอายุ สี่สิบหก ปี เจ้าหน้าที่ไฟป่าเชียงใหม่ค่ะ
ผูกคอตายในห้องน้ำบ้านพักนะคะในพื้นที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดง
จังหวัดเชียงใหม่ช่วงสายสี่เมษายนก็คือวันเสาร์ค่ะ
แล้วก็ทิ้งจดหมายลาตายเขียนด้วยลายมือนะคะเชิงตัดเพาะหน่วยงานที่ทำงานอยู่
จดหมายเป็นแบบนี้นะคะเกิดเป็นมนุษย์ต่างคนต่างความคิดมันเศร้า
เราถูกแต่ไม่ถูก เราใช่แต่ไม่ใช่ที่ตัดสินใจทำแบบนี้ไม่ได้ขัดแย้งกับใคร
หน่วยงานราชการเป็นแบบนี้เสมอแก้อะไรไม่ได้มีทั้งเด็กนายเด็กกู
ขอเพื่อนไฟป่าเจริญในหน้าที่ทุกคนอย่ามาให้ใครตำหนิ
ขอให้ภรรยาอย่าคิดมากและให้ลูกทั้งสองคนเป็นคนดีช่วย
เหลือแม่จะได้มีสตางค์พ่อไม่ได้กินข้าวเป็นอาทิตย์พ่อเครียดพ่อตัดสินใจเอง
อ่านทั้งหมดเลยนะคะสำหรับเนื้อหาที่เขาเขียนไว้ก่อนที่จะผูกคอตาย
เรื่องนี้ค่ะทำให้ถูกแชร์ต่อไปในโลกโซเชียลมีเดียหลายคน
อยากจะให้มีการขุดหน่อยขุดหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเบื้องหลังที่เจ้าหน้าที่
รายนี้ผูกคอเสียชีวิตมันเกิดจากปัญหาการทำงาน
ปัญหาระบบราชการจริงหรือไม่
ทีมข่าวของเราพยายามค้นหาคำตอบช่วยเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่วัดวัดตองกายอำเภอหางดงเป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปเจอภรรยานะคะชื่อว่านางสุแก้วก็เล่าข้อมูลให้ฟังเนี่ยนะคะ
บอกว่าสามีเป็นคนพูดน้อยแต่ดื่มสุราเป็นประจำที่ผ่านมา
ไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุอะไรถึงทำให้ตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้ฟังเสียงภรรยาค่ะ
แขวนคอแล้ว ในห้องน้ำ ตรงในห้อง ก่อนหน้านี้แกเคยพูดบ่นว่าแกเครียดอะไรเคยมีไหมครับ ไม่มีเลย เจ้า
ถามภรรยาแล้วก็ต้องไปถามเพื่อนค่ะชื่อนายสมานชัยจินดาเป็นหัวหน้างาน
เปิดเผยว่าผู้ตายทำหน้าที่ลาดตระเวนก็คือการขับมอเตอร์ไซค์ดูไฟป่าในพื้นที่
ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ไปลุยแนวไฟแต่อย่างใด
ที่ผ่านมานะคะเห็นผู้ตายดื่มเหล้าหนักมาก
พอเมาก็จะมีการพูดจาถึงเรื่องการทำงานเรื่องชีวิตส่วนตัว
ไปฟังเสียงหัวหน้างานค่ะ ตัวผู้เสียชีวิตในช่วงช่วงอาทิตย์เนี่ย แกจะอยู่หน่วยข้างล่างเนาะ แกก็ แกก็ไม่ได้เข้าไปลุยหนัก ก็คือแกจะเป็นลาดตระเวน นะครับเป็นเป็นลาดตระเวนคอย ขับมอเตอร์ไซค์
ดูมองแล้วก็แจ้งไปว่าไฟจุดนี้เป็นจะได้ควันเยอะควันน้อยมีหรือว่าไม่มีฮะ
จะเป็นส่วนมาก สาเหตุที่เขาคิดสั้นฆ่าตัวตายเกิดจาก อืม
พูดตรงเนาะแกแกกินเหล้าเนาะแกกินเหล้าเนี่ยเป็น

กินเหล้ายาวโดยใส่ตลอดเนี่ย
และทางเพื่อนร่วมงานก็ ก็ได้ไหว้นะ

ผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้เคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วหนึ่งครั้ง

คืออย่างไรก็ตามน่าจะเป็นความเครียดนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะตัดสินใจแบบนี้ทำไมเนี่ยนะคะ
ก็ฝากตำรวจด้วยนะคะหาสาเหตุ
และถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของราชการจริง